สวัสดีค่ะ สิริกัญญาตันสกุลค่ะ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ
และหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ที่มีประชาชนเลือกมาเป็นจำนวน หกจุดสาม ล้านเสียง
และเพิ่งถูกยุบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
รอบนี้ก็ยังมาพร้อมกับพรกห้าหน้าเหมือนเดิม
ตารางกรอบวงเงินที่บอกว่าใช้เงินอะไรบ้างหนึ่งหน้าเหมือนเดิม
ขอกู้เงินแบบเช็คเปล่าเหมือนเดิม
ไม่ต้องระบุผลที่จะได้รับเหมือนเดิมเลยค่ะ

งบประมาณที่เรากำลังจะใช้อีก สอง เดือนข้างหน้านี้นะคะ

เลยนะคะ โดยอำนาจของ
ธิบดีเองนะคะได้

ของว่ารัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

สสเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแปรยติ

ดังนั้นเนี่ย การอภิปรายในในวาระที่หนึ่ง
หรือว่าอภิปรายในวาระต่อๆมา

งบประมาณควรจะไม่ถูกใช้กับเรื่องนี้

ระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยห้า วัน

กระบวนการพิจารณาทุกวันนี้ที่ทำกันอยู่ก็คือ

ซึ่งมันก็กินระยะเวลาค่อนข้างนาน

ในอนาคตเราก็อาจจะทำไม่ทัน หนึ่งร้อยห้า วัน
ตามตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ก็ได้

ถ้าถ้าพิจารณาไม่ทันหมายความว่า

สำนักงบประมาณเนี่ยเป็นคนจัดการแล้วก็ยื่นเข้ามา
โดยที่ไม่ได้มีการตัดลดเพิ่มหรือว่าแก้ไขอะไรเลยก็
ก็จะเป็นปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง
ที่เป็นเรื่องของตัวรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
จะต้องปรับลดนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้อง
กับสิ่งที่หัวหน้าพักของดิฉันท่านพิธาได้พูดไปแล้วว่า
จริงๆแล้วไขมันยังรีดได้อยู่และโครงสร้างงบประมาณยังคงต้องปรับอยู่
ดิฉันขอแสดงตัวเลขสักเล็กน้อยนะคะว่า
งบประมาณเราจะมีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
งบกลาง ถึงแม้ว่ามัน จะชื่อว่าแก้ไขปัญหาโควิดนะคะถ้าท่านดูนะคะ
ถึงแม้ว่าในหัวเราจะคิดว่าเขาจะไปซื้อยาไปซื้อชุดตรวจให้เรา
หรือว่าซื้อวัคซีนมาให้เราเนี่ยแต่ข้างในรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันก็มี item อะไรประหลาดๆอีกเยอะมาก
เราก็อาจจะต้องตั้งคำถามว่าตกลงมันใช้แก้ไขปัญหาโควิดจริงหรือไม่
อันนี้ตามรายงานข่าวนะเป็นทหารด้วย
ไปเก็บค่าหัวคิวผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม
เรื่องนี้นะคะพลโทคงชีพยืนยันว่าไม่มีคนในกองทัพเกี่ยวข้องในการรับผลประโยชน์
และจากการพูดคุยกับนายกสมาคมธุรกิจโรงแรมภาคตะวันออก
ซึ่งเราก็ทราบดีว่าด่านพวกนี้มันจริงๆมันไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ไม่ได้มีการตรวจคัดกรองคนจริงจัง
ไม่ได้มีการจดรายชื่อคนเดินเดินทางข้ามจังหวัด จริงจังขับ

อยู่ใต้สะพานต่างระดับแยกดอนจันทร์อำเภอเมืองเชียงใหม่
อยู่ตรงถนนเชียงใหม่ลำปางเข้าเมืองเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นจุดตรวจคัดกรองผู้เดินทางจากสิบจังหวัดสีแดงเข้ม
ปรากฏว่าด่านนี้ไม่มีการตรวจสอบรถ
มีเจ้าหน้าที่บางคนนั่งอยู่ในเต็นท์ริมถนน

ขับรถป้ายทะเบียนขอนแก่น

แต่เราก็ยังต้องเสียค่าเบี้ยเลี้ยงพวกนี้
ในนามว่ามันช่วยแก้ไขปัญหาโควิด

ถึงมีหรือไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้

แต่ว่าคุณควรจะต้องใช้ช่องทาง
ที่มันตรวจสอบได้ง่ายกว่าตัวงบกลางหรือเปล่า
อย่างเช่นการให้เงินตรงไปที่หน่วยงานเลย

เราสามารถที่จะตามกับหน่วยงานได้เลย
ในขณะที่ถ้าใช้ผ่านงบกลางเนี่ย
เราจะไม่มีทางรู้ก่อนล่วงหน้าว่า
นายกรัฐมนตรีจะอนุมัติโครงการอะไรบ้าง

หลังจากที่โครงการอนุมัติแล้วเท่านั้น
แล้วผมก็เป็นกังวลว่าไอ้การพูดในเรื่องวัคซีนเนี่ย
มากเข้าเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ
ในการที่ เขาจะส่งมาหรือไม่ส่งมา
เพราะไม่อยากให้วัคซีนเป็นปัญหาทางการเมือง

ระมัดระวังนะครับรับผิดชอบด้วยนะครับ

ถ้ามีปัญหาจำคำพูดท่านไว้ด้วยรับผิดชอบ
เอาไอ้แค่ที่ตกลงเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ให้มาตามนี้แล้วก็
เพราะสาเหตุที่มาจากตรงนี้แล้วก็ก็มีเรื่องกันล่ะ

กระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันจะมีอยู่ค่อนข้างจำกัด
อาชีพของคนเล็กคนน้อยเนี่ย

แล้วก็ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
มันสามารถที่จะทำให้ทุเลาได้

แต่นี่มันผ่านมาปีกว่าแล้ว

โดยที่ไม่ได้สัดส่วนกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

แล้วก็ต้องมาพึ่งพาศาลนะคะว่า

โดยการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด

งบประมาณที่ดีควรจะต้องตอบโจทย์

รองรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ในระดับหนึ่ง
มีการตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมว่า

และจะต้องมีกระบวนการที่ตรวจสอบได้โปร่งใส
สิ่งที่ได้สัญญากันไว้

สรุปแล้วเนี่ยเมื่อ เมื่อทำไปได้ระยะหนึ่ง
สามารถทำได้ตามที่สัญญาไว้หรือไม่

บรรลุเป้าหมายตามที่ได้สัญญากับประชาชนไว้หรือไม่ค่ะ
งบประมาณที่ดีก็ควรจะต้องมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ